ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีที่สาวธอมคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต
อยู่คาสระน้ำท้ายหมู่บ้านที่จังหวัดเลยนะ ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ค่ะ
ที่สุดแล้วก็ตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ตำรวจสพหนองย่าปล่องจังหวัดเลย
ได้รับแจ้งเหตุพบศพ ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นสาวธอมนะครับชื่อว่านางสาวดวงจันทองดีอายุยี่สิบเก้าปี
อยู่ในสระน้ำท้ายหมู่บ้านป่าไม้งามในพื้นที่ตำบลโตกขมิ้นอำเภอวังสะพุง
ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้ช่วยนำศพขึ้นมานะครับ หลังจากตรวจสอบแล้วก็พบว่า
สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงที่หลังที่หัวไหล่แล้วก็ที่ศีรษะนะฮะ
ที่เกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุนหัวกระสุนปืนนะครับหรือว่าร่องรอยการต่อสู้
แต่คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนที่มีคนพบศพ
ริมสะน้ำยังมีอุปกรณ์จับปลาของผู้ตายตกอยู่นะครับตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
พันธุ์ตำรวจเอกจักรพบท้าวฤทธิ์ภูมิกับการสพนย่าปล่อง
เปิดเผยว่าทีมชุดสืบสวน ได้ประชุมหารือความคืบหน้าคดี
เพื่อติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุนะฮะจนทราบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุคือ
นายประหยัดสารมโนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีก็ขอสารอนุมัติหมายจับ
และสารจังหวัดเลยก็อนุมัติหมายจับนะครับก่อนจะควบคุมตัวมาสอบสวน
นี่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะนี่นะฮะนายประหยัดรับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุ
ยิงนางสาวดวงจันทร์จนเสียชีวิตจริง แล้วสาเหตุคืออะไรรู้ไหม หึงหวงฮะ
โดยบอกว่าเมื่อสามวันที่ผ่านมาตัวเองเนี่ยเพิ่งไปเตือนผู้ตาย
ว่าอย่ามายุ่งกับผู้หญิงอายุห้าสิบปีคนหนึ่งที่ตัวเองชอบอยู่
จนมีปากเสียงกัน เมื่อวานนี้ผู้ตายไปหาปลา
สระน้ำท้ายหมู่บ้านก็เลยตามเข้าไปค่ะไปคุยอีกรอบนึง
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกก่อนจะเกิดบันดาลโทษะ
ใช้ปืนยิงเข้าไปสามนัดเป็นปืนลูกสองสั้น
ตอนที่ผู้ตายกำลังหันหลังเพื่อจะไปหาปลา
เขาก็ไม่ทันตั้งตัวเลยแล้วก็ตกน้ำลงไป
เสียชีวิตอยู่ในสระน้ำแล้วนายประหยัดก็กลับบ้านไป
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่ะ
ก่อนที่ตำรวจจะตามมาจับกลุ่ม
ตอนนี้ญาติญาติก็รับศพของนางสาวดวงจันทร์
ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ
ทำกลางความโศกเศร้าของครอบครัวว่า
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้

ใช่ค่ะยังมีเรื่องความหึงหวงอะไรอยู่นะคะ